สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์ครับ
ซึ่งในระยะนี้เราคงต้องเจอกับปรากฏการณ์นี้
ญาณการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยในระยะนี้
โดยเฉพาะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงครับ
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ต่อจากนี้ไปบริเวณความกดอากาศสูงดังกล่าวนั้น
จะมีทิศทางเป็นอย่างไรจะส่งผลกระทบต่อเมืองไทยของเราไปอีกยาวนานมากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมครับกราฟิกนี้เป็นกราฟิกจำลองการเคลื่อนตัวของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ก็คือบริเวณที่มีแถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่ม
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ
คำนวณต่อไปพบว่าจะมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะครับ
ช่วงสองทุ่มนั้นจะสังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่ม
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างอีสานตอนล่าง
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปครับช่วงตีห้าพบว่า
มีการแผลลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
คาดการณ์ว่าจะแผ่ปกกลุ่มแบบนี้วันถึงสองวันไปจนถึงวันอังคารครับ
หลังจากนั้นช่วงวันพุธจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
จะถอยร่นไปปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นก็จะค่อยถอยร่นกลับไปอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะออกจากเมืองไทยของเราในช่วงวันศุกร์
นี่คือการเคลื่อนตัวของบริเวณความกดอากาศสูง

ที่เหนียวนำให้บริเวณประเทศไทย

สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันในระยะนี้

จากการที่มีบริเวณความกดอากาศสูงแผลลงมานั้น
เดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นกันนะครับ
ซึ่งจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ช่วงเช้าที่ผ่านมาอยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีพื้นที่สีน้ำเงิน
คือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
ช่วงเช้านั้นส่วนใหญ่จะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
หลังจากนั้นครับคำนวณต่อไปครับช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
สังเกตว่ามีการแผ่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้ว
ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปภาคเหนือตอนบน
พื้นที่อุณหภูมิดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
ยังมีพื้นที่สีเหลืองนั่นหมายความว่ายังอุ่นอยู่นะครับ
คำนวณต่อไปนะครับสองทุ่มจะสังเกตว่าพื้นที่สีฟ้านั้นปกคลุมเป็นวงกว้าง
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง

ภาคตะวันออกก็กลายเป็นสีเขียวก็คืออากาศเย็นแล้วนะครับ
ช่วงตีห้าจะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินนั้น
กลุ่มเป็นวงกว้างหลายพื้นที่
แล้วก็จะปกคลุมแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
ตลอดวันโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน

ก่อนที่ช่วงกลางสัปดาห์ครับจะค่อยเริ่มอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากการคำนวณพบว่าในช่วงเย็นวันจันทร์
เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้น

เน้นในช่วงเช้าของวันอังคาร

สำหรับประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ

ว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ฝนนั้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมากยิ่งขึ้น
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
เพราะว่ากระแสลมค่อนข้างแรงจึงทำให้กลุ่มความชื้นนั้นไปก่อตัวกัน
ในบริเวณพื้นที่ตอนล่างของภาคใต้ซะส่วนใหญ่
จากเรื่องฝนที่อาจจะต้องระวังในระยะนี้แล้ว
เรื่องของคลื่นลมก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน
เพราะว่าจากการตรวจสอบคลื่นก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

คลื่นจะสูงประมาณสองถึงสามเมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลานี้ด้วย
นี่คือคำเตือนทั้งหมดนะครับที่ต้องมาย้ำเตือนกับท่านผู้ชมทุกคน
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาไวไปไวแบบนี้แน่นอนครับ
มีผลต่อสุขภาพร่างกายโดยตรงดังนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ